คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเรื่องไอ้ไข่ก็ปังไปแล้ว
จะบอกว่าปีนี้นะต้องยกให้ไข่จริง
ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่าคนมีชื่อเสียง

เขาบอกว่าเมนูนี้นัวทุกจานที่ร้านนี้เลยนะคะ
บอกเลยคอมเมนต์มีอะไรบ้าง
อร่อยแต่เผ็ดมากถ้าไม่กินเผ็ดไม่ขายจ้า
ยั่วสุดตรงนี้คุณผู้ชมดูจากคนซะก่อนดู
ดู ไปรออะไร เออไม่ใช่ คนเยอะมากอะ คือไม่ได้ไปรอจองไอ้ไข่กันใช่ไหม

ลับไม่รับแล้วคิวยาวมาก
แต่ก่อนที่เป็นร้านลับเขาไม่ค่อยอยากจะบอกใคร
แล้วก็มาตามรีวิวไม่พูดเยอะมาลองเอง
แล้วก็จัดว่าเด็ดมาไกลแท้
แล้วก็โจ๊ะสมคำล่ำลือ
ไม่เผ็ดไม่ขายอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเขา
คืออย่างนี้คุณพี่เจ้าของร้านเวลาเขาทำเวลาเขาตำไปด้วย
เวลาแกโรยพริกเนี่ยแกจะชอบพูดไม่เผ็ดไม่ขาย

อยากเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่าค่ะ

มาร้านนี้สนุกสนานเจ้าเจ้า
รีจอยค่ะ มาจากส้มตำร้านน้องรีจอยโจโจ้ค่ะ

ไม่เผ็ดไม่ขายตามสโลแกนของแก

แต่ที่อยากนำเสนอก็คือมีสองเมนูก็คือ
ยำหอยนางรมแล้วก็ตำกุ้งสดค่ะ

กุ้งสดต้องเผ็ดเท่านั้นเผ็ดเค็มนัว
จะไม่หวานจะไม่เปรี้ยวต้องเผ็ดนำ

ตำกุ้งสดนัวมากค่ะปลาร้าดีมากค่ะ
เผ็ดมากค่ะ อร่อยโจ๊ะๆค่ะ
ร้านนี้นะคะอร่อยแซ่บจัดจ้านนะคะ

คนมายืนรอมากสุดคือ สองร้อย คิว
ก็คนมองเห็นคนรอคิวเยอะมากค่ะ
เพราะว่าอย่างเรามาเนี่ยก็คิวที่สี่สิบแปดแล้วค่ะ
อย่าบอกว่าไม่เผ็ดนะคือแกจะเผ็ดหมดเลย

อาหารร้านนี้เริ่มต้นราคาที่ ห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาท

ส้มตำกุ้งสด หนึ่งร้อย บาท
ร้านส้มตำนะคะตั้งอยู่ตรงกลางซอย
ระหว่าง สามสิบ กับ สามสิบทับหนึ่ง

เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เก้า
ร้านเปิดทุกวันหยุดแล้วแต่คุณพ่อ
ถ้าจะซื้อกลับบ้านต้องมาบ่ายสามโมงครึ่ง
ถ้าจะทานที่ร้านนะคะต้องมาหกโมงเย็น
ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครอยากกินของอร่อยอร่อย
เผ็ดแซ่บแบบอีสานอีสาน

รับรองอร่อยโจ๊ะโจ๊ะ
อร่อยโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ

กับส้มตำน้องรีจอยว่าแล้ว
เห็นได้ยินชื่อเสียงมานานขอชิมเลยดีกว่าคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ตะกล้องซูมพริกได้ไหมมันเยอะจริง

เมนู แรก เมนูแรกมื้อนี้เป็น เอออะไร
ส้มตำปลาร้ากุ้งสด
คุณผู้ชมค่ะ เห็นแล้วน้ำลายสอเลยอะ
นี่คือเกี่ยงกันอะไรนะ
เพราะเขาบอกแล้วว่าไม่เผ็ดไม่ขาย
ใครกินเผ็ดไม่ได้ไม่ต้องกิน ใช่

เพราะว่าแล้วแต่คุณพ่อ

เขาบอกว่าเผ็ดเข้มนัวแซ่บโจ๊ะเลยนะคะ
สำหรับร้านนี้นะมีทั้งหอยนังรมสดพริกเน้น
เห็นแล้วน้ำลายแตกฟองเลยรวมไปถึงนี่
ตำอะไรนะ กุ้งสดปลาร้า สด
อ่า ราคาอาหารที่ร้านก็ไม่แพงนะคะ
เมนูเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาทเท่านั้น
ยำหอยนางรมเนี่ยจานนี้ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
แต่ดิฉันตกใจมากกว่าคือส้มตำกุ้งสดปลาร้าเนี่ย
ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันคือไม่แพงเลยค่ะคุณผู้ชม
ร้านเปิดทุกวันนะคะอย่างที่บอกไปแล้วแต่พ่อว่าพ่อจะหยุดวันไหน
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงครึ่งไปจนถึงสี่ทุ่ม
โทรศัพท์ไปสอบถามกันก่อนได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
พี่กัดเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ข้างซอยคอนโดลุมพินีรัชโยธิน
ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินนะคะใครอยากไปชิมต้องรีบไปต่อแถวกันหน่อย
คือคนเยอะมากคิวยาวเยอะมาก ร้านน่ะเปิดสามโมงครึ่ง

อะ อาการ มันเป็นยัง ไงเล่าสิ เป็นยังไงบ้าง อะอร่อย ไหม
เผ็ดมากเลยสมคำล่ำลือมากแต่คุณผู้ชมค่ะ
กุ้งสดหอยนางรมก็สดเวลากินกับน้ำปลาร้านัว
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มันต้องยืนขึ้นตบมือแล้วบอกว่าแซ่บนัวจ้า

เอออย่างนี้แหละ
ใครจะไปก็โดยสารรถสาธารณะไปก็จะดี
ว่าจะไปจอดฝั่งเมเจอร์ก็ได้
ดูพริกสิเยอะมากเลยอะ

แต่ว่าก็เหมาะกับคนเหมาะกับคนที่ชอบทานเผ็ดนะคะ
เพราะว่ากุ้งสดๆเนี้ยต้องทานคู่กับน้ำปลาร้านัวๆเผ็ด

ไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
คือถ้าจะไปไปได้แต่ว่ามีเวลาหรือเปล่า

คือตอนนั้นถ้าหิวหนักแล้วไปกินของเผ็ดจะปวดท้องหรือเปล่า

ใครที่จะไปเป็นลูกค้าร้านนี้

แล้วบอกว่าพี่คะขอพริกติดคก
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เป็น สโลแกนเขาระวังนะ

บอกเลยว่าฉ่ำเต็มคำนะคะ
พอเคี้ยว เข้าไปเสร็จนะโอ้โห ค่ะ

หน้าเธอดูฟินมาก ดูขวัญยังฟินขนาดนี้
กับสองเมนูนะที่ร้านเขามีเมนูเยอะกว่านี้

ตำป่าตำถาดตำอะไรอีกเยอะแยะมากมาย

ทางร้านส้มตำน้องรีจอย
เขาก็มีรอเสิร์ฟคุณผู้ชมอยู่เหมือนกันนะคะ
อุดหนุนกันได้นะคะใครที่ชื่นชอบความเผ็ด
และอยากท้าประลองกับความเจอเจอกับส้มตำน้องรีจอย